อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับใครได้ยินข่าวก็สะเทือนใจ เด็กชายคนหนึ่งอายุสี่ขวบครับท่านผู้ชมครับตอนนี้กลายเป็นอาการสาหัสโคม่า อยู่ในโรงพยาบาลนะครับแล้วฝีมือของคนที่ทำเนี่ยคือแม่แม่แท้ๆ ที่ตอนนี้เขาเลิกกับพ่อเขาไปอยู่กับพ่อเลี้ยงนะอยู่กับสาค่ะ อืมค่ะมีใหม่ ดูสภาพร่างกายของน้อง แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับคุณเขมสอน คือพ่อแท้ๆของน้องเนี่ย ค่ะ
ได้รับการติดต่อจากอดีตภรรยาก็คือแม่เด็กเนี่ยแม่ของน้องวัย๔ขวบเนี่ยบอกว่าเออเธอเราขอยืมเงินสักแสนหน่อยแสนกว่าบาทเนี่ยช่วยโอนมาให้หน่อยช่วยส่งมาให้หน่อยลูกไม่สบายค่ะพ่อเขาก็ไม่มีปัญหาหรอกนะคือเขาเลิกกันแต่เขาตัดสินใจว่าลูกอยู่กับแม่นะเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวเอาเงินไปให้ไม่มีปัญหาเลยนะลูกไม่สบายไม่มีปัญหาแต่ขอไปเยี่ยมลูกหน่อย
รักษาลูก สุดท้ายพ่อของเด็ก ก็ไปสืบเสาะค้นหาจนได้ ว่าลูกชายอยู่โรงพยาบาลไหน แล้วตามไปเจอลูกที่โรงพยาบาลในสภาพแบบนี้ อืม โอ้โหน่าสงสารเด็กมากนะคะ หมอบอกว่า เออคุณครับ เอ๊ะทาง แม่ของเด็กเนี่ย
ไม่ได้บอกคุณเหรอว่าเด็กเขาไม่ได้ป่วยอืมลักษณะมันคือถูกทำร้าย
ใช่ พ่อเขาก็ไปแจ้งความ แจ้งความที่สอนอบางเขนนะครับ
ทุกผู้ชมครับแล้วเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปไล่นะ
จนสามารถควบคุมตัวได้ ทั้งแม่เด็กแล้วก็พ่อเลี้ยงของเด็ก
แต่กว่าจะสารภาพกันเนี่ยว่าทำร้ายลูกเนี่ยโอ้โห
นี่ถึงขั้นไปโบ้ยให้พ่อตาด้วยนะ โบ้ยให้ตาของเด็กด้วยนะ
ว่าเป็นคนทำร้ายเด็กเดี๋ยวท่านรอดูนะฮะ
ข่าวเนี้ยเดี๋ยวค่อยค่อยไล่ไปนะครับดูตรงนี้ก่อน
เมื่อคืนนี้ตำรวจสอนอบังเขนนะครับ ได้รับแจ้งความจาก
ผู้ชายวัยยี่สิบสามปีนะฮะซึ่งเป็นพ่อของเด็กชายวัยสี่ขวบนะ
ส่วนพ่อชื่อแฟรงค์นะครับคือคุณแฟรงค์เนี่ย
เขาทราบข่าวว่าลูกชายถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพล
แล้วก็เล่าให้ฟังนะครับไปแจ้งความกับตำรวจเนี่ย
บอกว่าเมื่อสิบหกสิงหาคมได้รับโทรศัพท์
จากอดีตภรรยาวัยยี่สิบปีที่ชื่อตาน
บอกว่าลูกชายลื่นล้มหัวฟาดพื้นในห้องน้ำต้องผ่าตัดด่วน
ช่วยหาเงินเอาเงินมาให้หน่อยหนึ่งแสนบาท
เขาก็พยายามติดต่อกับอดีตภรรยานะเรื่องเงินไม่มีปัญหา
แต่ขอไปเยี่ยมลูกชาย แต่อดีตภรรยาปฏิเสธหมด
บอกว่าโรงพยาบาลไม่ให้เข้าเยี่ยมงดเยี่ยม
มาเยี่ยมไม่ได้เดี๋ยวติดเชื้อ

ก็แม่ไม่เป็นไรสืบค้นหาเองก็ได้
ว่าลูกอยู่ที่ไหนนะครับเพราะมันแปลกแปลกค่ะ
จนรู้ว่าลูกเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพล

ไอ้ที่ว่าล้มหัวฟาดพื้นในห้องน้ำเนี่ย ดูร่องรอยตามร่างกายอะ

โอ้โหดูแผลก็น่าจะรู้อะนะคะ
ดูคุณเขียนมาสอนมันลอยหวดลอยฟาดชัดชัดอะ
นี่ต้องขออนุญาตนะครับทุกผู้ชมครับคือ

คือเราอยากให้ท่านเห็นว่าเนี่ยฮะ แม่แท้กับพ่อเลี้ยง ที่ดูแลน้องอยู่เนี่ย
ทำให้น้องเกิดอาการบาดเจ็บในสภาพอย่างนี้จริง
เด็กแค่สี่ขวบอะค่ะแค่สี่ขวบนะ
เนี่ยโคม่าอยู่เนี่ยอยู่ที่เตียงที่โรงพยาบาลเนี่ย
พ่อบอกไปเห็นลูกชายเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับโอ้โห
หมอบอกว่าซี่โครงหักสองซีกนะฮะหายปลาร้าหักนะครับ
ตามตัวใบหน้าร่างกายบาดแผลแผลเก่าแผลใหม่เต็มไปหมด
ทั่วตัวไปหมดยี่สิบกว่าแห่งตอนนั้นก็เลยถามอดีตภรรยา
ถามแบบถามหลายครั้งทั้งคาดคันถามเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรกับลูกชาย
อดีตภรรยาก็บอกอย่างเดียวว่าลูกลื่นล้มในห้องน้ำลูกลื่นล้มในห้องน้ำ
เค้นไปเค้นมา อดีตภรรยาบอกว่ายังไงรู้ไหม
บอกว่าอ๋อตาทำ นี่โทษพ่อตัวเองเลยนะบอกตาทำ
พ่อของเด็กเขาก็ไปถามตากับยาย อดีตพ่อตาแม่ยาย
บอกว่าทำหรือเปล่า พ่อตาแม่ยายบอกว่าโอ้

เขารับลูกเนี่ยไปเลี้ยงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้ว ไม่ได้อยู่กับตากับยาย
เขาก็เลยมั่นใจว่าคนที่ทำร้ายลูกชายเนี่ยคืออดีตภรรยาของเขาแน่นอน
ที่ตอนนี้มีแฟนใหม่แล้วนะลูกชายก็อยู่กับอดีตภรรยากับพ่อเลี้ยงอะ
ว่างั้นเถอะเนื่องจากอดีตภรรยาของเขา
เขาบอกว่าเขารู้นิสัยดีเป็นคนโมโหร้าย เวลาไม่พอใจอะไรเนี่ย
ชอบทำร้ายร่างกายคนอื่นตอนที่เขาอยู่ด้วยเนี่ย
เขาก็โดนตบตีมาแล้วตอนที่ยังอยู่ด้วยกัน
ซึ่งคุณแฟรงค์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเลิกกับตานแม่ของลูกชายเขาเนี่ย
มาสี่ปีแล้ว แล้วก็แทบไม่ติดต่อกันเลยนะครับ
เพราะว่าทราบว่าอดีตภรรยาเขาก็มีสามีใหม่ชื่อในบุญอายุ๓๒
เขาก็เลยไม่อยากที่จะไปติดต่ออะไรยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยมาก
แล้วตัวอดีตภรรยาเขาตอนนี้ก็กำลังตั้งท้องห้าเดือนด้วย
ส่วนทางลูกชายเนี่ย ทางญาติญาติฝ่ายหญิงเนี่ย
ทวดทางตาเนี่ยเขาดูแลเขาก็รู้แค่นี้นะครับ
เขาก็ติดต่อตามตัวไป ก็มาเข้าพบพนักงานสอบสวนสอนอบางเขน
พอมาเจอตำรวจเนี่ย แม่ของเด็กกับสามีใหม่บอกว่า
ตาทำร้าย ตาเป็นคนทำร้ายหลานตีหลานทำร้ายหลานจนเจ็บสาหัส
จนต้องเค้นสอบกันนะโอ้โหเค้นจนหนักอะสุดท้ายถึงสารภาพว่า นี่แหละทำร้ายเด็กกันเองแต่ก็ยัง
ทีแรกก็ยังตัวผู้ชายก็บอกผมทำตัวผู้หญิงก็บอกค่ะ
ฉันทำอะไรก็ไม่รู้ใครทำเนี่ยสองคนนี้กันมาอืมใช่
สุดท้ายโอ้ทีแรกตาบอกนี่ตานะฮะตาให้สัมภาษณ์นักข่าวเมื่อคืนนะ
ตาบอกโอ้โหผมนี่แบบ อะไรเนี่ยอยู่ดีมาโบ้ยให้ผมอะ นี่ฮะ
บ้านพักนี่อยู่แถวย่านนวลจันทร์นะฮะบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นพื้นที่สอนอโฆครามนะแต่คุณพ่อก็ไปแจ้งความสอนอบางเขน
มันก็จะคาบเกี่ยวกันสองพื้นที่นะครับหลังจากคุยกับพนักงานสอบสวนเสร็จ
พ่อเลี้ยงของเด็ก โทรไปหาตา ตาของน้องฟาสนะครับ
ตารับสายนี่ตอนนั้นอยู่กับสื่อมวลชนด้วยอยู่ที่สถานีตำรวจนะ
เดี๋ยวฟังนะฮะตาคุยกับแฟนใหม่ของลูกสาวอะ
ที่โทษว่าตาตีหลานเนี่ย จริงถ้าถามผมมันก็ต้องให้ย่าเขาดูแล
ทำไมมันมีแผลเยอะแล้วต้องผ่าตัดกูถามมึงแล้วมึงบอกทีแรกว่าอะไร
กูจะบอกนะตำรวจเขาไม่โง่แล้วมึงไม่ให้ข่าวงั้นว่า
กูทำร้ายมันมึงคิดยังไง
กูถามมึงเนี่ยวันที่สิบสองเนี่ยมึงเจอหน้ากูเหรอ
ไอ้ฟ้าเจอหน้ากูไหมเออไม่เจอ เออแล้วสารวัตรโทรมาถามผมนะ เจอครับ
วันที่สิบสองผมอยู่กับหลานไหมแล้ว เขาก็เอาคำพูดนี้มาจากพวกมึงถูกป่ะ
เพราะผมทางผมก็ตีทางผมตีเอง ครับ ตีเพื่อ หน้าตามันสดใสไหมมันอยู่
กูอะ ครับครับผมก็ยังพูดกับตำรวจเลยว่าถ้าเกิดเป็นพ่อตาผมเนี่ย
เขาคงไม่ตีหรอกครับอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังพูดกับตำรวจเลยครับ โอ้โหแล้วมึงทำถึงขนาดนี้นะ
กูถือว่าหนักนะ สองคนเนี่ยพอกันไม่ดีทั้งคู่
ถ้ามึงถามกูอะ ใช่ป่ะกูไม่อยากพูดเยอะ จับทั้งคู่อะ
นี่ฮะจังหวะที่โทรมาหาตาเด็กพอดี ตาเลยเปิดสปีกเกอร์โฟนให้สื่อมวลชนฟังเลย
ใช่ค่ะ บอกนี้เขามาโทษผมได้ยังไงเนี่ย เอาหลานผมไปตั้งนานแล้วเนี่ย
ลูกทั้งแฟนใหม่ของลูกเนี่ย คุณตาเขาก็ใส่เลยอะ
อย่างที่ท่านได้ยินนะฮะ เมื่อคืนนี้ ญาติของน้องฟาสนะฮะ
ก็ไปที่สอนอบังเขนกันนะครับคือไม่พอใจนะฮะ
อยากจะไปเจอทั้งแม่ของเด็กกับแฟนใหม่ว่าเออทำไมถึงทำแบบนี้
มีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งนะครับตำรวจเขาก็พยายามเอาตัวแม่ของเด็ก
กับตัวแฟนใหม่ออกมาเพื่อจะ ออกไป ทางสอนอพื้นที่ต่าง
โคกครามอะไรด้วยที่เป็นจุดบ้านที่เกิดเหตุอะไรพวกนี้
ออกไม่ได้คุณเขียนมาสอน เข้าออกเข้าออกอยู่สองรอบออกไม่ได้ฮะ
กลัวว่าจะไม่รอด ญาติของเด็กนี่เขารู้ข่าวนี่เขามารอเต็มไปหมดนะครับ
แล้วตัวแม่เด็กเองเนี่ยเขาก็กำลังท้องอยู่ห้าเดือนด้วยตอนนี้นะฮะ
รอจนตีสามนะครับภูมิกับการสอนอบังเขนเนี่ย
ถึงได้พาแม่ของเด็กกับตัวพ่อเลี้ยงเนี่ยออกไปทางด้านหลังสอนอนะครับ
เพื่อไปส่งสอนอโฆครามเจ้าของพื้นที่เจ้าของท้องที่เกิดเหตุ
เนื่องจากคุณพ่อเขามาแจ้งในจุดที่เป็นจุดน่าจะเป็นแถวโรงพยาบาล
ก็เลยมาแจ้งตรงนั้นไว้ก่อนที่สอนอบังเขน
คุณย่าของน้องฟาสนะครับทราบข่าวก็รีบไปที่สถานีตำรวจเช่นกันนะครับ
ไปถึงก็ร้องไห้กับญาติญาติเนี่ยฮะ
หลังจากที่รู้ว่าแม่ของหลานสารภาพแล้ว
ว่าทำร้ายหลานเอง ทุกคนก็ต้องช่วยกันปลอบนะฮะ
ย่าบอกว่าย่าก็ไม่เคยรู้เลย ว่ามีอะไรขึ้นกับหลานมั่ง
ย่าเองกับลูกชายเนี่ยพอรู้ข่าวว่าเอ้าต้องผ่าตัดด่วนใช้เงินแสนนึง
แต่ไม่เจอหลานเนี่ย ช่วยกันสืบถึงรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะแต่ก็เห็นหลานชายในสภาพที่แบบโคม่าแล้ว
น่าสงสารนะคะ น้องฟาสอายุแค่สี่ขวบ
วันนี้เนี่ยทีมข่าวของเราได้คุยกับพ่อแท้ของน้องฟาสนะคะ
ครับ ในแฟรงค์นะคะขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุติแบบนี้
ก็เปิดใจกับคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา พ่อบอกว่า
พ่อรู้สึกเอกใจมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ ว่าลูกชายอายุแค่สี่ขวบ
จะลื่นล้มเอง มีอาการเลือดคั่งอะได้ยังไง
แล้วพยายามถามว่าอาการลูกเป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง ครับ
ภรรยาที่เป็นแม่ของเด็กอะค่ะก็บ่ายเบียงตลอด
ไม่ยอมให้เจออ้างนั่นอ้างนี่ขอแต่เงิน
ขอแต่เงินอย่างเดียวบอกขอเงินเอามารักษาลูก แต่อยากเจอลูกไม่ยอมให้เจอนะคะ
ก็เลยพยายามจะสืบ วันนี้ค่ะ พ่อไปเยี่ยมลูกที่ห้องไอซียู
โรงพยาบาลภูมิพลครับพ่อบอกว่าพ่อไม่กล้ามอง
ไม่อยากมองสภาพลูก คือลูกที่แบบเป็นเด็กวิ่งเล่นสดใสอะนะคะ
กลับกลายเป็นว่าต้องมานอนอาการสาหัสอยู่ไอซียูแล้วบาดแผลเต็มตัวไปหมด
พ่อหัวใจสลายจริงจริงค่ะครับแล้วก็ตอนนี้ตัวน้องฟาสเอง
ตอนที่นอนอยู่ในไอซียูบนเตียงคนไข้เนี่ยนะคะพ่อบอกว่าน้องฟาสน้ำตาไหลนะคะ
น้ำตาไหลตลอดเวลามีแผลที่แขนขวาแล้วก็อาการติดเชื้อด้วยค่ะ
ต้องให้นมทางสายยางพ่อเด็กยืนยันกับคุณระวีการทีมข่าวของเราว่า
มั่นใจว่าไม่ใช่แค่แม่ของน้องที่ทำร้ายนะคะ พ่อเลี้ยงก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ยืนยันว่าจะเดินหน้าเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ลูกบางคนลูกมันคลอดออกมาเองมันทำยังมันยังกล้าทำได้
สงสารเลยพี่มันยังมีความเป็นแม่คนอยู่หรือเปล่า
ถ้ามีความเป็นแม่ผมก็ให้มันยอมรับสารภาพมาเถอะทั้งคู่มัน
สองคนมัน ผมมั่นใจว่า ต้องมันสองคนนั่นแหละ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่เป็นไปไม่ได้แน่นอน
เพราะเราอยู่ด้วยกันต้องทำแน่นอน ผมเอาทั้งคู่เอาให้ถึงที่สุด
คุณผู้ชมคะแฟนสาวคนปัจจุบันของพ่อเด็กอะนะคะ
อายุยี่สิบก็ให้ข้อมูลว่าหลังจากคบหากับพ่อของเด็ก
ก็รับรู้เรื่องราวของน้องฟาสมาโดยตลอดนะคะ
รวมถึงเวลาที่ตาน ที่เป็นแม่ของน้องฟ้าติดต่อมาขอเงิน
บอกอาการของน้องฟาสเนี่ยก็รับรู้มาโดยตลอดคือเมื่อวานเนี้ย
ทุกคนสงสัยมากสงสัยในตัวแม่เด็กและสงสัยในตัวแฟนใหม่
ของแม่เด็กนะคะ ได้มีโอกาสเจอกันที่โรงพยาบาลเพื่อพูด
คุยเกี่ยวกับอาการของน้องฟาส แต่พอแม่ของน้องฟาสถูก
ญาติเค้นถาม เหมือนกับมีอาการโมโหขึ้นมา แม่ของน้องฟาส อืม
ถีบแฟนใหม่ของพ่อน้องฟาสด้วยนะคือถีบเลยนะคะ ครับ
คือตอนเริ่มแรกค่ะเขาทักมาบอกว่าลูกล้มในห้องน้ำ
นะหัวฟาดพื้นเลือดข้างในสมองแล้วก็บอกว่าก่อนหน้า
นี้ลูกมีอาการชอบทำร้ายตัวเองเวลาโมโหชอบเอาหัวโขก
บ้างทำร้ายตัวเองบ้างค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ที่เคยเจอน้องน้อง
ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้นค่ะ ค่ะ เด็กสี่ขวบไม่น่าจะทำ
ร้ายตัวเองได้ถึงขนาดนี้ค่ะบอกว่าไม่คิดจะช่วยค่ะ
ใช้จ่ายบ้างเหรอทางเราก็เลยขอดูหลักฐานค่ะเขาก็
ตอบไม่ได้ก็เลยบอกแล้วก็ถามเขาว่าไหนบอกว่าหมอไม่
ให้เข้ากลัวติดเชื้อแล้วทำไมเข้าได้ค่ะแล้วเขาอารมณ์
ร้อนค่ะก็เลยใช้เท้าของเขาถีบเราค่ะแต่เขาไม่ยอมรับค่ะก็ยังเบี่ยงประเด็นไปที่พ่อเขาอยู่ดีเป็นแม่คน
นะคะอยากรู้ว่าตอนที่น้องฟาสอยู่บ้านกับแม่และแฟนใหม่
อะไรหรือเปล่านะคะ เพื่อนบ้านบอกว่า ตัวตาลแม่ของน้องฟาสเนี่ยค่ะ ครับ
เอาน้องฟาสมาอยู่ที่บ้านแฟนใหม่คนนี้ได้ประมาณสักสองเดือน
ที่ผ่านมาเพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องนะคะแต่ได้ยินเสียงสามีภรรยาทะเลาะกัน
ตัวแฟนใหม่ของตานที่เหมือนกับเป็นพ่อเลี้ยงของน้องฟาส
ครับ เพื่อนบ้านบอกว่าเขาก็ดูแลน้องฟาสน้องฟาสเองก็เป็นเด็กร่าเริง
เหมือนกับเด็กสี่ขวบทั่วไปไม่ได้เป็นเด็กซึมเศร้าหรือเก็บกฎอะไร
ไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องแต่ได้ยินเสียงเขาทะเลาะกัน
สามีพระยาคู่นี้ทะเลาะกันบ่อย
มีทะเลาะกันแล้วก็มีแบบถึงขั้นฉุดกระชากที่ผมได้ยินคือเสียงของเขาทั้งคู่ทะเลาะกันเอง
เสียงโดยเฉพาะฝ่ายหญิงจะเสียงตะโกนดังโหกเวกเลยใช่
ประมาณว่าแนวเหมือนกับว่าผู้หญิงหึงชายหึงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าคือในมุมมองผมผมคิดว่า
แต่ก่อนเขาฝ่ายชายเขาแบบเป็นแนวเพย์บอยอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดที่เห็นไม่มีแผล
แต่เห็นเขายืนยืนแล้วก็มือเขาน่าจะถือของเล่นแหละอืม
ใช่แล้วบางทีเขาก็นั่งรถเข็น รถเข็นแบบรถเด็กเล่นอะ
ถัดไปถัดมาผมที่ผมเห็นเนี่ย มีรักก็มีดูแลน้องเขาดีนะ
ต่อหน้าผมนะแต่รับหลังผมไม่รู้ เมื่อคืนนี้คุณพ่อก็ไปแจ้งความที่
นบังเขนก็เป็นพื้นที่โรงพยาบาลที่ลูกชายสาหัสอยู่นะฮะ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับตัวอดีตภรรยาแล้วก็สามีใหม่
ที่ทำร้ายลูกอะนะ แล้วก็ส่งต่อไปให้พื้นที่เกิดเหตุนะครับ
คือบ้านพักของตัวแม่กับสามีใหม่ที่ทำร้ายน้องฟาส ที่สนโคคราม
เพราะฉะนั้นคดีนี้ตอนนี้อยู่ที่สนโครคราม
ว่าได้รับส่งตัวทั้งสองคนมาแล้วนะครับจากสนบางเขนสอบปากคำไปแล้ว
ซึ่งแม่ของเด็กเนี่ย ก็คือนางสาวตานเนี่ย ถูกสอบปากคำตลอดทั้งคืนนะครับ
แล้วก็บอกว่าแม่เด็กเนี่ยอ้างว่าที่ทำร้ายร่างกายลูกเนี่ย
ทำไปเพราะเครียด แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้า
เนื่องจากลูกชายเป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้า เวลาถูกตีเนี่ย
ชอบทิ้งตัวลงไปดิ้นกับพื้นก็เลยบาดเจ็บ

ส่วนตัวของแม่เด็กเนี่ยบอกกับตำรวจว่า เธอเนี่ยเป็นคนเก็บกฎ
เพราะตัวเธอก็ถูกตีมาตั้งแต่เด็ก
ส่วนอาการที่ลูกเนี่ยหนักถึงขั้นเลือดคั่งในสมอง
ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายลูกจนสาหัสจริง
คือไอ้ตีเนี่ยตีจริงแต่ที่ลูกเลือดคั่งในสมองเนี่ย
คือลูกลื่นล้มในห้องน้ำเอง
อันนี้แม่เด็กสารภาพกับตำรวจนะครับที่มีการสอบปากคำเมื่อคืนนี้นะครับ ค่ะ
ที่นางสาวตานบอกกับตำรวจสนโคครามในการสอบปากคำเมื่อคืนนี้นะครับ
เธอบอกว่าเธอทำร้ายลูกชายเนี่ยนะบอกว่าวันเกิดเหตุ
อ้างว่าลูกเนี่ยอุจจาระไปทั่วห้องเลยก็เลยโมโห
แล้วก็ใช้พลาสติกแข็งเนี่ยตีลูกเข้าไป ไม่ได้กระทืบ
พลาสติกแข็งเนี่ยตีใส่ไม่ได้กระทืบ
ขณะเดียวกันช่วงเที่ยงวันนี้นะครับตำรวจสนโคครามได้นำตัวพ่อเลี้ยงของเด็ก
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุบ้านที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะฮะ
เพื่อจะให้ยืนยันว่าวันเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้แบบไหนอะไรยังไงกัน
แล้วไม้ที่ใช้ตีน้องเนี่ยที่แม่ของเด็กบอกว่าใช้พลาสติก
ไม้พลาสติกแข็งเนี่ยแล้วก็ยังอยู่ที่บ้านเนี่ย
จะได้ไปดูหลักฐาน ตัวแม่เด็กไม่ได้มานะฮะ
คือแม่ของเด็กบอกกับตำรวจว่าไม่ขอมาอันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะ
เขาบอกว่าเขาไม่อยากกลับมาที่บ้านเขาทำใจไม่ได้ถ้ามาเห็นที่บ้าน
แต่กุญแจบ้านอยู่ที่แม่เด็ก ตำรวจก็เลยต้องให้ตัวสามีใหม่ของแม่เด็กเนี่ย
เขาตัด กุญแจที่บ้านตอนเข้าไปตรวจต้องตัดกุญแจบ้านเข้าไป
เพราะว่ากุญแจเนี่ยทิ้งไว้ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ที่จอดทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลภูมิพล
เขาเลยไม่ได้กลับไปเอานะฮะก็ต้องตัดกุญแจเข้าไปแบบนี้นะครับ
สภาพบ้านของในบุญพ่อเลี้ยงของเด็กนะครับนี่ฮะก็อย่างที่ท่านเห็นแล้วฮะ
ที่คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราตามไปด้วย
ข่าวของก็รกไปหมดแล้วฮะกระจัดกระจายทั่วบ้านทั่วห้องไปหมดแล้ว
มีรองเท้าของน้องฟาส กองรวมอยู่กับของใช้ต่างด้วยนี่ครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ จะมีถังสีชมพู นี่
แล้วมีผ้าคลุมคลุมอยู่เนี่ย นี่นะฮะทุกผู้ชมครับ
คุณระวีการบอกว่าถังนี้นี่แหละ ที่แม่ของเด็กบอกว่า
ลูกชายน้องฟาสเนี่ยนะครับอุจจาระไปทั่วบ้าน
ผ้าห่มเนี่ยเลอะเทอะไปหมดเธอก็ต้องไปไล่ตามเช็ด
แล้วก็เอาไปวางกองกองไว้หน้าบ้าน นี่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็เลยโมโหก็เลยไปตีลูกชาย บ้านหลังเนี้ย ค่ะ
ในบุญสามีใหม่เขาอยู่กับ ตานที่เป็นแม่ของน้องฟาสนะครับ
ตำรวจก็ให้ชี้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนแบบไหนอะไรยังไง
ตามหลักฐานต่างที่ทางแม่ของเด็กเขาอ้างเอาไว้นะครับ
เพื่อจะมาดูนะครับที่เกิดเหตุไม่ใช่การทำแผนนะครับ
นี่เป็นการมาชี้จุดนะฮะหลังจากนั้นก็นำตัวในบุญ
กลับไปที่สอนอโฆครามแล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติม
มีชุดสืบสวนนำตัว ในบุญพ่อเลี้ยงของน้องฟาส
กลับมาหาของกลางในบ้านพักอีกรอบนึงนะฮะ
กลับมาใหม่อีกรอบนึง เพราะ ต้องการพลาสติกแข็ง
คล้ายกับที่กั้นขอบหน้าต่างยาวประมาณหนึ่งเมตร
ที่แม่ของเด็กว่าบอกว่าใช้ตีลูก นี่แหละฮะ ต้องพามาหา
ในบุญพ่อเลี้ยงบอกว่า เขาก็เคยตีน้องฟาสนะ
แต่ใช้มือตีตีไม่บ่อย ส่วนมากจะเป็นลักษณะตะคอกดุด่า

ขณะเกิดเหตุเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยนะแต่ไอ้ที่ว่าตีแบบไหน
ตียังไงตีอะไรยังไง
ใครเป็นคนทำร้ายยังไงกันแน่เนี่ยอันนี้เขาบอกเขาไม่ขอ

คือที่ตำรวจต้องพาตัวพ่อเลี้ยงเด็กไปเปิดบ้านไปหาพลาสติกแ
แข็งที่เป็นไม้เหมือนกับไม้กั้น
ขอบหน้าต่างที่ใช้ตีลูกให้เจอเนี่ย ก็เพราะว่ามันก็ต้องไป
เปรียบเทียบ ใช่ไหมถ้าแม่เด็กบอกว่าอ๋อเนี่ยหนูใช้อันนี้ตี ก็ต้องไป
ดูบาดแผลที่อยู่บนตัวเด็กนะคะ ว่าใช่หรือเปล่า ใช่ ถูกต้อง
เลือดข้างในสมองเนี่ยลื่นล้มเองอันนี้ก็มันก็ต้องไป
เอาให้ชัด ใช่ว่าลื่นล้มตรงไหนอะไรยังไงตอนเกิดเหตุพ่อเลี้ยง
คนนี้อยู่ด้วยไหมคือมันต้องให้ชัด ที่แม่เลี้ยงบอกทำคนเดียว
แต่พ่อเลี้ยงไม่เกี่ยวข้องไม่ได้ทำเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปเอา
สิ้นสงสัยนะฮะตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้นนะครับก็คือแจ้ง
ข้อหาแม่เด็กนะครับ ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับ
บาดเจ็บสาหัสนะครับวันนี้คุมตัวไปฝากขังที่สารอาญา
รัชดาแล้วนะครับเมื่อช่วงบ่ายนะฮะส่วนตัวในบุญพ่อเลี้ยง
เด็กเนี่ยเดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลเพิ่มต่อนะครับว่ามีส่วน
ร่วมในการทำร้ายร่างกายน้องฟาสหรือไม่เพราะว่าในบุญเอง
เขาให้การภาคเศษเขาบอกว่าเขาอยู่ด้วย ขณะเกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
ที่มีการตีกันอะไรกันเนี่ยแต่เขาไม่ได้ทำร้าย เขาก็แค่ยัง อืม
มากก็คือดุด่าตะคอกเสียงดัง เคยตีบ้างก็ใช้มือแต่วัน
เกิดเหตุเขาไม่ได้ทำร้าย ก็ต้องไปสอบสวนขยายผลครับตำรวจ
ว่าถ้าชัดเจนว่าทำร้ายด้วยก็ต้องแจ้งข้อหาเหมือนกัน ถูกต้อง
ค่ะเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะทีมข่าวของเราได้เจอกับทวดนะคะ
เลี้ยงน้องฟาสมาตั้งแต่แบบเบาะอะค่ะ คุณทวดบอกว่าตอนนี้รู้สึกผิดมาก ครับ
ที่ส่งน้องฟาสให้แม่ของเขาไปดูแลแต่ตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าคือถ้าลูกได้อยู่กับแม่ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
แล้วคิดว่าแม่มารับน่าจะพาน้องไปเข้าโรงเรียนไปดูแลเป็นอย่างดีแต่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็รู้สึกผิดนะคะ
ก็แอบคิดว่าแล้วทำไมถ้าแม่เลี้ยงน้องฟาสไม่ได้ก็ส่งคืนมาสิทวดบอกนะ
ถ้าเลี้ยงไม่ได้ส่งคืนมาทวดพร้อมที่จะดูแลเพราะว่าดูแลน้องฟาสมาตั้งแต่แบบเบาะอยู่แล้ว
ยายก็เสียใจเหมือนกัน ครับ ที่เอาหลานไปเพราะยายไม่มีตังค์ยายก็คิดว่าเขาเอาไปเข้าโรงเรียน

น่าจะเอาคืนยายมายายนึกเสมอว่ากูเอาภาระไปให้เขาเนาะกูไม่น่าเนาะกูคิดก็น้อยใจตัวเองแต่เขาก็น่าจะส่งคืน อ่า

แต่ผมว่าตอนนี้สิ่งที่ทุกคนภาวนาเหมือนกันก็คือขอให้น้องเนี่ยปลอดภัย